นี้ข่าวใส่ไข่ พี่หนุ่มกัญชัยคุณมดดำแล้วก็คุณเช้าเช้าเนี่ยถามถึงอยู่ ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสดสดร้อนเลยค่ะ ใช่แล้วครับ
ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับทุกผู้ชมครับเป็นเพลิงไหม้โรงงานผลิตกระดาษในซอยเข้าวัดบางบ่อนะฮะ
ตรงนี้ครับนี่ฮะโอ้โหดูสิแล้วช่วงนี้ลมแรงด้วย ใช่ค่ะดูนะคะสภาพควันที่แบบถูกลมพัดเนี่ยค่ะ
อื้อหือทั้งควันทั้งไฟนะครับท่านผู้ชมครับ โรงงานผลิตกระดาษในซอยทางเข้าวัดบางบ่อตรงนี้เนี่ย กระดาษชัยสินไง
อยู่ด้านหลังโรงงานเนี่ยจะติดกับคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตนะครับในพื้นที่ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เพลิงไหม้เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีล่าสุดจนถึงขณะนี้ยังคุมเพลิงไม่ได้นะฮะ
ดับเพลิงจากเทศบาลบางบ่อจากอบตบางบ่ออบตบางพลีน้อย
อบตคลองด่านนี่ระดมกำลังกันมานะฮะ
นี่ด้านในนะครับ ด้านนอกเห็นไปแล้วนี่ด้านใน
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงขณะนี้ สิบเก้านาฬิกาแล้ว
ยังคุมเพลิงไม่ได้ระดมรถดับเพลิงมาจากทุกพื้นที่ใกล้เคียงเลยนะฮะ
อบจสมุทรปราการก็ต้องส่งรถดับเพลิงมาด้วยเอารถโฟมมาด้วย

ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุเรื่องการเกิดเพลิงไหม้นะครับ
ขณะเกิดเหตุมีคนงานทำงานอยู่ข้างใน
แต่โชคดี พากันวิ่งหนีออกมาได้ทันนะ
คนงานเนี่ยออกมารวมตัวกันอยู่ด้านนอกรั้วโรงงาน
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานเรื่องผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ณขณะนี้ที่ต้องทำก็คือควบคุมเพลิงให้ได้โดยเร็วที่สุดฮะ
โอ้โหนี่ช่วงนี้นะหน้าหนาวนี่อากาศนี่เนอะหน้าแรงเนี่ย

แล้วก็จะมีข่าวเหตุการณ์ไฟไหม้อยู่เป็นระยะเลยช่วงนี้นะคะ
เดี๋ยวความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกที